ไม่พ้นจากเรื่องผีสักทีเลยวันนี้คุณผู้ ชมค่ะ ยังไงอะ แม่
ใครที่ไปดูภาพยนตร์สับปะเรอ
บอกเลยว่าอาจจะมีอะไรติดหูติดตากลับมา

ไปดูสัปเหร่อมา หลายคนก็คงจะรู้สึกแบบหนุ่มอาโล
เหมือนกับว่ามีอะไรบางอย่างตามติดชีวิตเราแบบนี้ชิมิหอ

ไปดีเด้อ

เธอทำกับธัญญาหวานใจได้ลงคอขนาดนี้
ระวังดีๆจะโดนผีหักคอนะ